ว่าปีนี้ศึกหนักของทีมชาติไทยนะครับ

ทีมไทยก็หวังในการป้องกันแชมป์ให้ได้
ยังมีอีกมากมายนะครับเรื่องราวของฟุตบอลที่เราเซ็นถึงสี่ปีเต็ม
มาตรฐานในการถ่ายทอดนะครับสองปีที่ผ่านมาเราออกสตาร์ทตั้งแต่ปี สองพันสิบ
ครั้งนี้นะครับเปลี่ยนบทบาทใหม่นอกเหนือจากการถ่ายเท่าสดแล้ว
เรายังเป็นผู้จัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
ดำเนินการทุกอย่างเองหมดนะครับเชิญทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
อำนวยความสะดวกในเรื่องของที่พักสถานฝึกซ้อมนะครับ
ดังนั้นไปตามหน่อยนะครับว่ามิติใหม่ของการถ่ายแล้วสดนะครับ
และการก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการแข่งขันเองจากรายงานครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแถลงข่าวมอบสิทธิ์จัดการแข่งขันและถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นเวลา สี่ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้กับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นับเป็นการยกระดับฟุตบอลไทยอีก
ในรูปแบบของการมอบสิทธิ์ตามลักษณะของนานาชาติ
โดยในปีนี้แฟนๆทัพช้างศึกจะได้รับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลหกรายการสำคัญประเดิม
ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี สิบเก้า ปี และ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่การถ่ายทอดสดเท่านั้น
แต่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยังรับหน้าที่เป็นผู้จัดการแข่งขัน
เพื่อให้แต่ละแมชออกมาสมบูรณ์แบบ
ทางไทยรัฐทีวีของเราไม่เคยที่จะหยุดนิ่งในการที่จะพัฒนา
แล้วก็ยกระดับยกคุณภาพ การถ่ายทอดสดกีฬานะครับ
ในประเทศเราให้ให้ได้มาตรฐานสากลนะครับ
แล้วก็ถ้ามันจะมีเทคโนโลยีอะไรมาใหม่
หรือว่ามีลูกเล่นอะไรใหม่เพื่อที่จะเพิ่มอรรถรสการชมให้กับผู้ชมเนี่ย
เราก็พร้อมที่จะทำเต็มที่
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า
ที่ผ่านมาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้ยกระดับการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยมาโดยตลอด
จึงเลือกทำสัญญามอบสิทธิ์ให้
และเชื่อมั่นว่าจะสามารถยกระดับวงการฟุตบอลไทยได้อย่างแน่นอน
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับที่ มีกิจกรรมหรือได้ร่วมกิจกรรมกับทางสมาคมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้แฟนบอลชาวไทยได้เป็นที่ประจักษ์
ในเรื่องที่ทางสมาคมจะร่วมมือกับทางไทยรัฐทีวีเนี่ยเรายินดีนะครับ
เพราะว่าถือว่าไทยรัฐทีวีเป็นช่องที่มีแฟนติดตาม
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารบันเทิง ข่าวสารกีฬาหรือข่าว บ้านเมืองทั่วไปนะครับ
จากนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ยังเตรียมยกระดับการถ่ายทอดสด
ด้วยการนำเทคโนโลยีเทียบเท่ากับการแข่งขันระดับโลก
ให้ออกมาตราตรึงใจผู้ชมทุกท่าน
พี่ก็คิดว่า มันก็เป็นการทำให้วงการฟุตบอลเราพัฒนา

อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้สำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยด้วย

นักเตะก็จะได้ แน่นอนอยู่ในจอทีวี
แล้วก็จะได้เห็นภาพของตัวเองที่คมชัด
แล้วก็แฟนบอลเองก็จะได้เห็นนะการวิเคราะห์เกมด้วย
แล้วก็ได้เห็นไฮไลท์
ซึ่งซึ่งโดยทั่วไปแล้วถือว่า เป็นโอกาสดี

ที่จะพลิกโฉมวงการฟุตบอลไทย
จากการสร้างสรรค์ผลงานอันยอดเยี่ยม

คู่กับแฟนกีฬาชาวไทยตลอดไป